เจาะลึกประเด็นร้อนวันนี้นะคะ พาไปดูคดีที่เป็นเหตุระทึกในเมืองสมุทรปราการค่ะ
ซึ่งเกิดขึ้นในวันเลือกตั้ง ถือว่าเป็นวันเลือกตั้งระทึกนะคะ
เมื่อตัวเมียหลวงจับได้แล้วก็เห็นคาตาว่าผัวพาเมียน้อยไปเข้าคูหาเตรียมเลือกตั้ง
ยิงสนั่นที่บริเวณหน้าคูหาเลือกตั้งเลยนะคะ
เบื้องลึกเบื้องหลังเรื่องนี้เกิดอะไรขึ้นไปเจาะลึกประเด็นร้อนจากรายงานค่ะ
กล้องวงจรปิดจับภาพรถกระบะเสียหลักพุ่งชนเสาไฟฟ้าข้างทาง
มีหญิงเสื้อแดงนั่งท้ายกระบะพยายามทุบกระจกหลังคนขับ

กระทั่งคนขับต้องเปิดประตูหนีตาย
ขณะที่สาวนั่งฝั่งซ้ายก็วิ่งหนีตายเช่นกัน
ท่ามกลางสายตาชาวบ้านหน้าคูหาเลือกตั้ง
ขณะที่กล้องอีกตัวจะเห็นรถเสียหลักพุ่งชนเสาไฟฟ้า
ชายคนขับลงจากรถวิ่งไปขอความช่วยเหลือชาวบ้าน
มีสาวเสื้อแดงถือมีดไล่ฟัน

สยองวันเลือกตั้ง สิบสี่ พฤษภาคม
เหตุการณ์เกิดใกล้หน่วยเลือกตั้งซอยวัดด่านสำโรงห้า
ตำบลสำรงเหนืออำเภอเมืองสมุทรปราการ

บอกเห็นภาพนาทีไล่ฆ่ากันราวกับในหนัง

ไล่ยิงไล่ฟันไล่แทง

ควบคุมตัวมือปืนไปสอบปากคำที่โรงพักสำรงเหนือ
เสาไฟฟ้าพอดีรถเซไปเซมาก็เอ๊ะ ผู้ชายก็ตกหล่นตรงนั้นผู้หญิงก็อยู่ข้างหลัง อยู่ข้างหลังกระบะผู้หญิงอยู่ข้างหลังกระบะเสื้อแดงแต่ผู้หญิงไอ้เสื้อสีเทาอยู่ด้านนี้ ก็ตกลงรถไอ้ผู้หญิงวิ่ง
ตำรวจสอบสวนนางสมรมูลเหล็กวัยหกสิบเอ็ดปีผู้ก่อเหตุ

บอกสาเหตุที่ลงมือเพราะผัวไปมีเมียน้อย
พอจับได้ให้มาเคลียร์ก็ไม่ยอมมาเคลียร์
แถมยังนำเงินทองไปปนเปลือเมียน้อยจนหมด
ทั้งที่อยู่กินกันมากว่าสี่สิบปี

สมรรอวันนี้มานานแล้ว
เพราะรู้ว่าทั้งคู่ต้องออกมาเลือกตั้ง

เอาแค่สั่งสอนให้หลาบจำ
ฉันไป ครับ อ่า อีกคนนึงอยู่ประเทศลาวนู่น อีกคนนี้อยู่นี่อีก คนไทยก็มีอีก ฉันบอกให้มาเคลียร์ก็ไม่ยอมมาเคลียร์ มาเคลียร์ให้มัน
แล้วเงินมันก็เอาไปหมด

ด้านคนเจ็บซึ่งเป็นสามีคือนายสมคิดวัยห้าสิบเก้าปี
มีแผลที่คอเย็บสามเข็ม

ตำรวจแจ้งข้อหานางสมรฐานพยายามฆ่า

ก่อเหตุในวันเลือกตั้ง

ละเลงเลือดกันในวันสำคัญ
ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน